ล่าพลิกแผ่นดินจ่าเบิร์ตรัวยิงในผับ
เริ่มข่าวที่ต้องตามก่อนเดี๋ยวไอ้ข่าวยิ้มมี
คุณผู้ชมครับตอนนี้จ่าเบิร์ตอยู่ระหว่างการถูกไล่ล่า
ค่ะนะครับเพราะว่าไปยิงนักเที่ยวในผับชื่อดังของตรังตายหนึ่ง
อืม แล้วก็เจ็บสอง แล้วที่สำคัญ จ่าเบิร์ตนอกเวลาราชการ ใช่
ท่านพกปืนไปทำไม แล้วจริงๆหน้าที่ของท่านเนี่ย เออ
ในหน่วยงานที่ท่านทำเนี่ย ท่านไม่ได้อยู่ในส่วนที่จำเป็นจะต้อง ค่ะ
พกปืนนะ โอ้โห ก็ปืน คำถามคือปืนจากไหนด้วย ใช่แล้วนี่พอหลังจากก่อเหตุ
ก็ยังไปเอาปืนไปเอาเสื้อเกราะแล้วก็หลบหนีไปแปลว่าคือตอนนี้
อยู่กับอาวุธน่ะนะคะ นี่แหละครับคุณผู้ชม ต้องตามเหตุเกิดช่วง
ดึกคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับจ่าเบิร์ตหรือว่าจ่าสิบตำรวจ
ชุติพลนาคแก้วท่านช่วยราชการหน่วยปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
กับเพื่อนตำรวจหนึ่งนายนะไปเที่ยวผับดังในพื้นที่ตะมนต์บ้านโพ
ไม่กระทบกระทั่งแม่ไปกระทบกระทั่งกับนายจิต
ตกรคงจันทร์หรือว่าขาวอายุสามสิบสองปี

คือเขาเป็นคนสนิทของนักการเมืองท้องถิ่นฮะ
เขาก็มากับเพื่อนสองคนนะครับ

เมาหนักถึงขั้นถีบเก้าอี้
แล้วไปโดนในจิตกรที่ผมว่าน่ะนะ
ทำให้นายจิตกรโมโหลุกขึ้นไปผลักอกจ่าเบิร์ตทีนึง

แต่ถูกจ่าเบิร์ตชักปืนแล้วยิงจากด้านหลังเข้าศีรษะ
สองนัดปั้งปั้งคุณผู้ชม
แล้วยังยิงตามลำตัวแขนขารวมเก้านัด

เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นส่วนเพื่อนอีกสองคนนะครับก็

ลุกไปช่วยคนถูกยิงนายจิตกรเนี่ยนะ

หลังเกิดเหตุรอปภไปแย่งปืนจากจ่าเบิร์ตได้
ส่วนจาเบิร์ตกับเพื่อนหนีไป

ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังนะครับ
หรือที่เรียกว่าสวาสตร์นะ
ห้าสิบนายไปปิดล้อมห้องทำงานของหน่วยสวาสตร์
ซึ่งอยู่ในรั้วด้านหลังกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง

จ่าเบิร์ตเนี่ยพอก่อเหตุตรงนั้นเสร็จปั๊บนะ

แล้วก็เสื้อกรอกการกระสุนของทางราชการไป

ก็นี่ไงพกอาวุธไปแล้วก็เอาเสื้อเกราะไปด้วย

ถ้าถ้าเรานักข่าวคิดคุณผู้ชมทางบ้านคิดจะสู้เหรอ

แล้วไม่ให้ตามตัวคือมือถือเขาเนี่ยเขาทิ้งไว้เลยนะ
นี่ฮะคือด้วยความเป็นตำรวจไง
เพราะถ้าเอามือถือไปเดี๋ยวดูได้อยู่ตรง

นี่แหละฮะเพื่อป้องกันการติดตามตัวอย่างที่น้องน้ำแข็งบอก

ชุดหนึ่งลาดตะเวนทางเท้านะครับ
ไปยังบ้านคนสนิทของจ่าเบิร์ตด้วย

เลี้ยงสุพงศ์ผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังครับ

คดีนี้เป็นความผิดส่วนตัวครับ
ยืนยันจะให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ขณะนี้ยังไม่รู้ว่าจ่าเบิร์ตหนีไปไหน

เรื่องต้นมีคำสั่งไล่ออกจากราชการไว้ก่อน

คุณผู้ชมหลายคนพูดตรงกันแบบนี้เลยนะ
เรียบร้อยใจเย็น
ส่วนสาเหตุพุ่งเป้าไปที่เรื่องการเขม่นกันในร้าน
แต่ยังไม่ตัดประเด็นชู้สาวทิ้งนะ
ขณะนี้ออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าพกพาปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในทางสาธารณะ
คุณผู้ชมตำรวจก่อเหตุเหตุใหญ่ขนาดนี้
ยิงเขาตายแล้วยังเอาปืนเอาเสื้อเกาะหลบหนีไปเนี่ย
ทำให้พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

แล้วสั่งให้ตรวจสอบว่าเหมือนที่ดอมบอก
เหตุใดจ่าเบิร์ตจึงเอาปืนของราชการไปใช้ก่อเหตุ
และหากพบว่าผู้บังคับบัญชาบกพร่อง
บกพร่องเรื่องนี้จะต้องลงโทษทางวินัยด้วย

สวยดิสอดคล้องกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยบอกว่า
จ่าเบิร์ตผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจที่มีความประพฤติเรียบร้อย
ท่านลงไปท่านไปฟังแล้วบอกจริงเรียบร้อยนะ
แต่เมื่อก่อเหตุแล้วก็ต้องดำเนินคดี
แล้วยิ่งเป็นตำรวจต้องยิ่งโดนดำเนินคดีหนักเป็นสองเท่า
ซึ่งขณะนี้สั่งการแล้วให้ตำรวจภูธรจังหวัดตรังเร่งตามตัวจ่าเบิร์ตมาดำเนินคดีครับ คุณผู้ชมฮะ มีข้อมูลบอกว่า มีข้อมูลบอกว่า จ่าเบิร์ตเนี่ยนะ เขาเคยเป็นกาดอยู่ที่สถานบันเทิงแห่งนี้
แล้วจริงแล้วเนี่ยตอนเข้ามาตรวจไหมอาวุธตรวจไหม
กาดข้างหน้าก็ถามถามว่ามีอาวุธไหมแต่จ่าเบิร์ตแค่บอกว่าไม่มี
ไม่พกกาดเลยเกรงใจแล้วปล่อยให้เข้ามาไง ก็คนเคยเป็นกาดที่นี่
แต่จริงเจ้าของร้านบอกว่าถ้าเป็นกรณีอื่นตรวจเข้มข้นนะ
แต่ อันเนี้ยแหม่มันพูดยาก ใช่

กาดเก่า นะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ให้ดูแวบๆไปแล้ว ค่ะ
จะให้ดูคลิปหลังเกิดเหตุ
จ่าเบิร์ตยิงเขาตายแล้วเจ็บสอง
ในระหว่างที่จ่าเบิร์ตกำลังหนีไป
มันชุนละมุนแค่ไหนในนั้นไปดูครับ
อะไรเจอเห็นไหม ตายอยู่ นั่นเลยนอนอยู่นั่น ก็ก็ก็จับไปเลยตัวอยู่
เบิร์ตอธิบายให้ฟังอีกทีคุณผู้ชม

คือตอนนี้ ยิงเก้านัดเสร็จปั๊บ

ไอ้คนที่นักเที่ยวก็เริ่มตั้งสติได้

รีบไปดูเฮ้ยคนตายเมื่อกี้ได้ยินไหมได้ยินไหม

นี่พี่เบิร์ตแต่สังเกตอย่างหนึ่งไหม

ข้างในต้องเปิดรางเปิดไฟสว่างเลยนะ

ไฟยังปิดมืดอยู่เลยอะ

อย่างน้อยมันจะได้เห็นเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงอารามตกใจเหรอต่างคนต่างหนีเหรอตอนนั้น
ก็เลยยังไม่เปิดไฟ นี่แหละฮะหลายคนนักเที่ยวพอตั้งสติได้เข้าไปดูเจอคน ค่ะ

คือถ้าจ่าเบิร์ตมีอาวุธติดตัว

ค่ะอีกอย่างหนึ่งกล้องวงจรปิด
ที่สถานบันเทิงมีสิบหกตัวนะ

เราก็อยากเห็นไงว่าจังหวะนั้นที่มันเกิดเหตุ
มันเกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นน่ะนะคะ